พาคุณผู้ชมมาติดตามเหตุเพลิงไหม้อาคารสูงสิบชั้นนะครับ
เกิดเมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้

เบื้องต้นนั้นตอนนี้เพลิงกำลังโหมอย่างแรง

เราส่งทีมข่าวของเราลงไปจุดเกิดเหตุแล้ว
พร้อมจะรายงานสดทางโทรศัพท์นะครับ

พร้อมจะรายงานสดทางโทรศัพท์แล้วนะครับ

เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับไปที่สายของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับ

แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามภาพกันก่อน
เป็นทีมข่าวของเราส่งภาพสดนี้เข้ามาครับ
เป็นเหตุเพลิงไหม้อาคารสูงประมาณสิบชั้น
ซึ่งเป็นที่พักอาศัยในซอยนราธิวาสสิบแปดนะครับ
ซึ่งเกิดเมื่อเวลาสิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งอยู่ในซอยนราธิวาสสิบแปดถนนนราธิวาสเขตยานวา

ต้นเพลิงเกิดจากชั้นสามแล้วก็ลามสร้างความเสียหายไปจนถึงชั้นสิบแล้วนะครับ
ใช่ค่ะมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่ามีผู้ติดอยู่ภายในอาคารโดยไม่ทราบจำนวนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่สามารถนำรถกระเช้าขึ้นไปช่วยเหลือออกมาได้ตอนนี้แล้วสองรายเท่านั้น
รายงานผู้บาดเจ็บเบื้องต้นนะคะอยู่ที่สิบรายค่ะ
เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะเนื่องจากตกใจจนทำให้กระโดดลงมาจากที่สูงค่ะ
เนื่องจากเกรงว่าอาคารนั้นอาจซุดตัวลงมา
เนื่องจากเกิดจากความร้อนภายในค่ะ
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าอาคารเจ็ดชั้นภายในเริ่มซุดตัวแล้ว
ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ด้วย
ใช่ครับขณะที่พลตำรวจตรีกัมพลกุศลสถาพร
ผู้บังคับการกองบินตำรวจก็สั่งการให้นำเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย
พร้อมกับทางด้านของทีมกู้ภัยทางอากาศ
จากกองบินตำรวจเข้าไปสนับสนุนภารกิจในการช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ในอาคารด้วย
พร้อมที่จะรายงานสถานการณ์
ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับซึ่งเดินทางมาถึงที่บริเวณซอยนราธิวาส
แปด นะครับ ตอนนี้เรา เป็นซอยที่ค่อนข้างแคบนะครับรถวิ่งสวนทางกันเข้าไม่ได้
แต่ว่าภายในซอยตอนนี้เองเนี่ยมีรถน้ำเกือบยี่สิบคันนะครับต่อต่อแถวเรียงกัน
เพื่อสลับเปลี่ยนน้ำในคอยดับเพลิงตึกอาคารที่เรียกชาวบ้านเรียกว่าตึกเก้าชั้นนะครับ
โดยยังไม่มีความชัดเจนว่าตึกเก้าชั้นนี้เป็นบ้านพักอาศัย
หรือว่าเป็นอพาร์ทเมนต์นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
โดยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่า
มีเพลิงไหม้บริเวณชั้นสามและชั้นสี่อาคารครับ
โดยขณะนี้เนี่ยควันควันจากตอนที่ตอนแรกนั้นเป็นสีดำนะครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มจะสามารถควบคุมเพลิงได้ระดับหนึ่งนะครับ
ก็สังเกตด้วยสายตาก็จะเห็นว่าควันเริ่มออกมาเป็นสีจางขึ้นนะครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลอยู่ก็คือว่า
หลังจากที่ดับเพลิงไปแล้วแล้วความร้อนที่ยังปะทุอยู่
อาจจะส่งผลทำให้เพดานชั้นบนต่างบริเวณชั้นแปดชั้นเก้าอาจจะพังทลายลงมาด้วยครับ

คุณเจนศักดิ์ครับตอนนี้มีบรรยายงานไหมครับว่ามีผู้ติดในอาคาร
ตอนนี้จำนวนอย่างน้อยกี่รายกี่คนครับ
ตอนนี้ตัวเลขทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตยังไม่นิ่งนะครับ
แต่ว่าเท่าที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยล่าสุดเนี่ย
มีการรายงานทางวิทยุมาแล้วว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณสี่คนนะครับ
และมีผู้เสียชีวิตแล้วประมาณสองคนครับ

ผู้เสียชีวิตที่กระโดดลงมาเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติครับ

ในจุดนี้ยังไม่มีรายงานนะครับ
เพราะว่าตัวผมเองตอนนี้ยังเดินเข้าไปไม่ถึงตัวบริเวณอาคารนะครับ
เพราะเนื่องจากว่าตรงช่องทางซอยซอยนราธิวาสสิบแปดเนี่ยเป็นช่องทางที่แคบมากครับ
แล้วก็มีมีรถน้ำขนาดใหญ่เนี่ยจอดขวางทางเพื่อต่อเพื่อดับเพลิงให้ได้ก่อนนะครับ
อันนั้นก็เป็นสิ่งแรกสิ่งแรกและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะต้องทำตอนนี้ครับ
ค่ะคุณเจนศักดิ์คะตอนนี้ได้รับรายงานว่าชั้นเจ็ดได้ถล่มลงมาแล้ว
ยืนยันข้อมูลนี้ไหมคะ
ถ้าดูด้วยตาจากภายนอกตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าชั้นเจ็ดถล่มลงมาหรือยังนะครับ
แต่ว่าแต่เรายังพอได้เห็นแสงเพลิงบริเวณชั้นเจ็ดชั้นแปดและชั้นเก้าที่ยังลอยติดอยู่อยู่ตรงบริเวณเพดานอยู่นะครับ

ขณะเดียวกันได้รับรายงานว่านักผจญเพลิงกำลังจะจัดชุดเข้าไปตรวจสอบบริเวณภายในอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราคงจะได้ทราบความคืบหน้ากันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นอกจากอาคารที่เป็นต้นเพลิงนั้นบริเวณที่อยู่อาศัยด้านรอบๆของอาคารนี้มีการอพยพประชาชนออกมาในที่ออกไปที่ปลอดภัยหรือว่าเพลิงนั้นลามไปยังที่อื่นเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้เพลิงยังไม่ได้ลุกลามไปยังจุดอื่นนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ทยอยอพยพออกมาบางส่วนนะครับ
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนอนุบาลที่อยู่บริเวณซอยนราธิวาสสิบแปดนะครับ
ก็ได้มีการให้นักเรียนออกจากโรงเรียนไปก่อนแล้วเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยเบื้องต้น
ตอนนี้แสดงว่าในซอยนราธิวาสสิบแปดต้องปิดการจราจรทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่แค่ซอยนราธิวาสสิบแปดที่ปิดการจราจรนะครับ
เพราะว่าตรงนี้มันแน่นด้วยรถน้ำอยู่แล้ว
ตรงบริเวณสี่แยกรัชดานราธิวาสเองตอนนี้ตำรวจได้ปิดการจราจรแล้วเช่นกันครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยใช้งานช่องทางการจราจรได้เต็มที่ครับ ค่ะ
คุณเจนศักดิ์คะจากสถานการณ์ที่ดูที่หน้างานตอนนี้นะคะ
จำนวนเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปควบคุมสถานการณ์เพียงพอไหมคะ
หรือว่าต้องการเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมบ้างไหมคะ
เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้รถน้ำน่าจะมีการ support ที่เพียงพอแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีไม่ต่ำกว่าสองร้อยชี
ครับที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นกันอยู่ตอนนี้ครับ ค่ะ
ตอนนี้คุณเจนศักดิ์เข้าไปในพื้นที่แล้ว

ต้องกันเป็นพื้นที่อันตรายหรือเปล่าในตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากบริเวณจุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยไม่ถึงห้าเมตรนะครับ ก็อนุ ครับ
พออนุมานได้ว่ายังไม่มีการกันพื้นที่ให้กันพื้นที่ปลอดภัย
ให้คนออกจากบริเวณโซนที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ
บริเวณชั้นล่างของอาคารตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้าเนี่ยนะครับ

เรายังพอเห็นแสงเพลิงที่เป็นสีดำอยู่นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังระดมรถน้ำเข้าดับอย่างต่อเนื่องครับ
ครับตอนนี้มองเห็นทางด้านของประชาชนในอาคาร
ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้ามีมองเห็นบ้างไหมครับ
ว่าล่าสุดนั้นมีการเตรียมนำเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจ

ตอนนี้เห็นกองกำลังตรงนี้เข้าไปหรือยังครับ
ถ้าชุดชุดทางอากาศตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับ

ชั้นเก้านะครับส่วนในส่วนในสิ่งที่มีการรายงานว่ามีคนขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าเพื่อร้องขอความช่วยเหลืออะไร

ก็เลยยังไม่ ทางทีมข่าวเองก็ยังไม่กล้า confirm ครับว่ามีจริงหรือไม่นะครับ ค่ะ
คุณเจนศักดิ์คะแนะนำหน่อยนะคะถ้าในกรณีที่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในตึก
ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างตอนนี้จะต้องทำยังไงคะ
หรือว่าใครที่สงสัยว่าอาจจะมีญาติติดอยู่ในตึกต้องขอความช่วยเหลืออย่างไรคะ
จุดสิ่งแรกนะครับเวลาถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราจะต้องผจญเพลิงอย่างนี้นะครับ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
เรื่องต้นที่คุณเจนศักดิ์ลงพื้นที่ไปพอจะทราบหรือยังครับว่าต้นเพลิงเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากอะไร
รวมทั้งตอนนี้มีญาติของผู้ที่อยู่ในอาคารนั้นมาที่จุดเกิดเหตุบ้างหรือยังครับ
สื่อมวลชนด้วยแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันการรับรายงานแจ้งเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
มีการรายงานในตอนแรกว่าเห็นแสงเพลิงบริเวณชั้นสามหรือชั้นสี่

ซึ่งล่าสุดเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเราจะเห็นว่า
ตอนนี้สิ่งที่มีปัญหาจริงคือบริเวณชั้นเจ็ด แปดและเก้านะครับ
ค่ะ ที่ยังเห็นแสงเพลิงไหม้อยู่บนฝ้าเพดานอยู่ครับ
ตอนนี้ในภาพที่ทางคุณเจนศักดิ์ส่งมาเป็นภาพสดจากจุดเกิดเหตุ

ตั้งแต่ชั้นสามถึงชั้นบนสุดหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าถูกต้องครับตอนนี้บริเวณชั้น
ชั้นตั้งแต่ชั้นเจ็ดชั้นหกห้าสี่สามสองไล่ลงมาเนี่ยนะครับ
เราจะยังไม่เห็นแสงเพลิงแล้วครับอาจจะมี จากความร้อนที่ทำให้เกิด
ควันสีขาวอยู่บ้างนะครับแต่บริเวณ ชั้นเจ็ด แปดและเก้าเนี่ย ค่ะ
มองด้วยตาเปล่าจากบริเวณภายนอกเราก็ยังเห็นแสงเพลิงที่ไหม้
ฝ้าเพดานแล้วก็กรอบประตูต่างอยู่นะครับ
แต่ล่าสุดนี่ยังไม่เห็นตัวผู้บาดเจ็บหรือผู้ที่หนีรอดออกมา
อยู่บริเวณด้านล่างได้นะครับผมก็พยายามตามหาอยู่ว่า
มีใครไหมที่รอดชีวิตออกมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ค่ะ คุณเจนศักดิ์คะยืนยันอีกสักครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ต้องขอความช่วยเหลือ
อยู่บนเพดานด้านบนชั้นบนสุดของอาคารตอนนี้อยู่ในสภาพแบบไหนคะ
เพราะว่าเห็นควันค่อนข้างมีค่อนข้างมากจนถึงชั้นบนสุด
เจ้าหน้าที่ยังคงเห็นอยู่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ยังยังคงอยู่ตึกข้างเคียง
ซึ่งพอมองเห็นครับแต่ในจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้
ผมอยู่ด้านล่างสุดซึ่งจะไม่เห็นบริเวณชั้นดาดฟ้าของอาคาร
นะครับตอนนี้เรากำลังจะส่งทีมข่าวอีกทีม
เข้าไปตรวจสอบบริเวณตึกใกล้เคียงนะครับวัชพร
มองเห็นผู้รอดชีวิตอยู่บริเวณชั้นดาดฟ้า
ตามตามที่ได้รับรายงานหรือเปล่านะครับตึกใกล้เคียงที่มีการส่งเจ้าที่ขึ้นไป
ห่างจากจุดเกิดเหตุมากน้อยแค่ไหนพอจะเห็นชัดเจนใช่ไหมครับ
บริเวณตรงนี้นะครับบ้านพักอาศัยเนี่ยมันที่ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็น
พาร์ทเมนต์หรือว่าเป็นบ้านพักส่วนบุคคลนะครับเพราะว่า
บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีการกั้นกำแพงสูงติดต่อกันนะครับแต่ ว่าอาจจะเรายังเห็นบ้าน ค่ะ
บ้านบ้านพักและตึกข้างเนี่ยที่เจ้าหน้าที่พอจะปีนขึ้นไปได้นะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับตึกเก้าชั้นที่กำลังลุก ลุกไหม้อยู่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ปีนอยู่บนดาดฟ้าตึกข้างๆ
บริเวณชั้นสองหรือชั้นสามเท่านั้นเองครับ ครับตอนนี้ขอให้คุณเจนศักดิ์ยืนยันอีกนิดนึงครับว่า
เพื่อเพื่อเปิดพื้นที่ให้รถน้ำหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
เหตุการณ์ครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ

เนื่องจากว่าบริเวณสาธรณ์ในช่วงเวลากลางวันนะครับก็

เป็นช่วงที่มีรถมีรถลาและการจราจรติดขัดอยู่ตลอดเวลาครับ
อันนี้ก็ต้องขออำนวยความสะดวก
และขอความร่วมมือกับประชาชนทุกท่านก่อนนะครับ
ว่าก็การช่วยเหลือคนที่รอดชีวิตหรือการดับเพลิงครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับ
ต้องขอความกรุณาตรงนี้ด้วยครับ

เดี๋ยวจะให้คุณเจนศักดิ์รายงานเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ

ในส่วนของผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตนะครับ
ในช่วงนี้ขอบคุณคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากพื้นที่จุดเกิดเหตุ
เรื่องต้นเป็นเหตุเพลิงไหม้อาคารที่พักอาศัยประมาณเก้าถึงสิบชั้น
ต้นเพลิงเกิดจากชั้นสามลามขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ

คนเนื่องจากว่ากระโดดลงมาจากด้านบนทำให้เสียชีวิต
แต่ว่ายังไม่ยืนยันว่ามีผู้ติดอยู่กี่รายนะครับ
ติดตามความคืบหน้าในข่าวช่วงต่อไปครับ